เกิดเหตุช็อกขวัญครอบครัวสุขพิมายอีกแล้วล่ะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อคืนนี้ค่ะพี่การวิพากรค่ะ
ได้โพสต์ยาวเหยียดเลยค่ะลงเฟซบุ๊คส่วนตัวคุณผู้ชม
เกิดเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ
เธอได้โพสต์ข้อความตามที่เห็นเลยค่ะ
บอกว่าความเป็นความตายใกล้กันแค่เพียงเสี้ยววินาทีค่ะ
พร้อมเล่าเหตุการณ์นะคะจริงยาวมากขอย่อแล้วกันนะคุณผู้ชม
เมื่อเวลาประมาณสองทุ่มค่ะเมื่อวานนี้เมื่อคืนค่ะ
เสกเดินเข้าบ้านจู่ก็ไปชนโต๊ะ
แล้วพอจะนั่งเก้าอี้หงายหลังล้มลงไปกระแทกพื้น
หน้าซีดมากขาวราวกระดาษค่ะ
ยังดีที่มีเพื่อนวิ่งมาเห็นประคองไว้ทัน
ไม่งั้นคงน็อกพื้นนะคะหลังจากนั้นนะคะ
พี่เสกก็เหมือนกำลังจะชักคุณผู้ชมตาเหลือกค้าง
น่ากลัวมากไม่ได้สติเลยพยายามเรียกรถพยาบาลนะคะ
สักพักพี่เสกแกก็ค่อยดีขึ้นนะคะ

มีภาพโพสต์ด้วยคุณผู้ชมแล้วพี่เสกก็บอกเองนะคะว่า
ไม่ขอไปหาหมอหรอกอยากพักที่บ้านนะคะซึ่งก็มีการตกลงกันไว้

เพื่อไปเช็คร่างกายนั่นเองค่ะพี่การเล่านะคะว่า
เหตุการณ์ครั้งนี้หากไม่มีใครอยู่นะคะเสกโลโซอาจเหลือแค่ชื่อ
ที่เธอจะโพสต์ขอความเห็นใจ
ขอสารดีกาให้โปรดเมตตาเขาด้วยนั่นเองนะคุณผู้ชมค่ะ
นะคะก็อย่างที่ทราบกันนะคะพี่เสกก็ตกเป็นจำเลยคดีเสพยา
แล้วก็ข่มขู่เจ้าหน้าที่นะคะมีโทษจำคุกถึงสองปีสองปีด้วยกันคุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งพี่การก็โพสต์บอกว่าจริงอยู่ที่เขาทำผิดมามาก
ส่วนใหญ่มันเกิดมาจากโรคประจำตัวไบโพล่า
ซึ่งรักษาไม่ต่ำกว่า สิบเจ็ด ปี อาการรุนแรงมากและเรื้อรังต่อเนื่องมาตลอด
เขาเครียดหนักมากนี่ลูกไม่ได้แก้ตัวให้เขานะคะ

เพราะเรื่องคดีความเนี่ยหลังจากที่มีการประกันตัวมาหกแสนนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าศาลเขาจะเมตตาหรือเปล่านะคะ
แต่อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมอันนี้พี่การพี่เสกใช่ไหมคะ
มาบ้านนี้ค่ะคุณผู้ชมบ้านแม่แซนวิชกับภาพนี้เลยค่ะ
จากเพจน้องลียงเห็นไหมคะ
ว่าคุณแซนวิชอุ้มน้องระยงกับชายคนนึง
ซึ่งเขาก็ไปส่องดูนะคุณผู้ชมนะคะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะแม่แซนวิชดันโพสต์ภาพนี้แล้วก็มีแคปชั่นบอกว่า
รอดูข่าวดีจะมาบอกจ้าแอดเขาใหญ่
วันเสาร์นี้มีข่าวดีจะบอกอะไรอย่างนี้
นะคะบางข้อความก็บอกไปอีกนะว่า
แล้วก็แนบภาพคู่กับผู้ชายคนนี้มาด้วย

ซึ่งจากการสืบค้นนะคะก็เพราะว่าชายคนนี้ชื่อเบียร์นะคะ

เป็นอดีตนักแสดงทางช่องเจ็ดนะคะเล่นละครมาหลายเรื่องมากนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ผันตัวมาทำงานในรั้วศรีกากีมียศเป็นถึงร้อยตำรวจเอก

เป็นคนกว้างขวางในจังหวัดนครราชศรีมา

อุ้มน้องลียงลียองกันแบบโอ้โหน่ารักเหลือเกินนะคะ
ซึ่งทางบันเทิงไทยรัฐก็ได้สอบถามแล้วล่ะค่ะ

แฟนใหม่หรือเปล่าต้องติดตามตอนต่อไปแล้วกันค่ะ
หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า
หรือว่าจะเป็นแฟนใหม่ของแซนวิชหรือเปล่า

ใช่นั่งกันแบบว่าสนุกสนานเฮฮาเลย
เดี๋ยวรอแล้วกันว่าข่าวดีที่แซนวิชบอกนั้นคืออะไรนะคะ